บายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้ค่ะเราจะพาไปพูดคุยกับสองสาวไอดอลเลยยุค เก้าสิบ นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ อยู่กับคู่ดูโอในตำนานนะคะ
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับโบจอยสวัสดี ค่ะ ช่วย เก็บ ผ้าเช็ดหน้า สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ช่วยเก็บผ้า
เช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉัน
พูดถึงโบจอยก่อนค่ะ ที่มาที่ไปค่ะยุคนั้นมามาเจอกันได้ไงคะคร่าวๆ
เราเจอกันตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน
แต่ว่าก็ดูสนุกดีนะ อะก็ลองไปดู อ๋อ แต่ไปไปมากลายเป็นไอ
ดอลรู้สึกไงบ้างคะคือผู้หญิงก็จะแบ่งกันใครเป็นใจใครเป็นโบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างตอนนั้น คือต้องบอกว่า ตอนนั้นเราก็เด็กๆอะนะ

เจ็ด สิบแปด ก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็รู้สึกว่า

เป็นตัวเอง เป็นตัวเอง อยากให้เป็นตัวเอง ก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นแต่ว่า

ตอนนั้นน่ะแบบโอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่แบบ
มันก็สนุกดีนะคะ แล้วพอยิ่งตอนเนี้ย

ทุกคนมีแบบหน้าที่การงาน
ทำงานยังไงโตแล้วมีลูกมีสามี
มีภรรยาเรารู้สึกว่ามัน

เป็นความผูกพัน ส่วนถ้ามีแฟนๆ ใช่

อะไร ช่วยเก็บภาชนะให้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้ก้มไม่ไหวแล้วปวดหลังมาก

เขาชอบและชื่นชมเราในเรื่องของความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อน
คือเราแสดงออกถึงความเป็นเพื่อนชัดเจน
แล้วเพื่อนที่ เห็นเราก็คงอยากมีมิตรภาพอะไรแบบนี้

ที่เราไม่เคยที่จะต้องมา คิดหรือประดิษฐ์อะไรมากมาย
ถือใบเดียวก็พอ ข้างในก็จะม กระเป๋ามีร่มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โอกาสหน้ายังไงก็เผื่อได้ ได้เลยอย่ารับมอบคี รับนี่ เลย ขอบคุณนะคะ โอเคขอบคุณนะคะ
เจอกันนะคะ ค่ะสวัสดี ค่ะ โอเคจ้า สวัสดี ค่ะ คนเขาช
และชื่นชมเราในเรื่องของความสัมพันธ์ของความเป็น

เพื่อนชัดเจนแล้วเพื่อนที่เห็นเราก็

อะไรแบบนี้อะไร สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่